สวัสดีค่ะวันนี้พบกับดาวสุภาษารามหาคามิน
จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในเมืองกรุงเทพค่ะ
ไปเที่ยวชุมชนเก่าแก่

คุณผู้ชมถ้าจะมาเที่ยวย่านเมืองเก่าของกรุงเทพนะ

ฟิลมันจะฟินมากเลยค่ะ

พี่เอาโลดไปเลย
สวัสดีค่ะคุณเท

เขาบอกว่านี่แหละคือชุมชนเก่าแก่
ที่มีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวของไทย

ปองแปงปุงปัง

และภูมิปัญญาไทยชัดเลย
งั้นแสดงว่าวันนี้เราจะได้ดูวิธีการ
ทำบาทที่ชุมชนเก่าแก่แห่งนี้กันค่ะ

อายุก็ต้องโอ้โหนู่นสองร้อยปีนู่นแหละค่ะ
ชุมชนนี้เขาตั้งรกรากที่นี่กันตั้งแต่
ย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยา
มาเป็นกรุงรัตนโกศิลป์นู้นเลยค่ะ
มีการยึดอาชีพการทำบาดพระ
ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของพวกเขา

มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะคุณผู้ชม

ถือว่าเป็นชุมชนที่ทำบาทด้วยมือ

และแห่งเดียวของโลกด้วยค่ะคุณผู้ชม

เขาใช้เครื่องจักรในการทำบาทกันหมดแล้วนะคะ
และปัจจุบันยังมีผู้สืบทอดการทำบาทอยู่นะคะ
ก็คือครูช่างฮิรันเสือศรีเสริม

ครูช่างฮิรันใช่ไหมคะ ครับผม
ครูช่างครูช่างสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ผมก็เป็นรุ่นที่หกของตระกูลเสือสีเสริม
วันนี้มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่
คำถามแรกเลยเขาบอกว่าที่เนี่ย
ทำบาทแห่งเดียวในประเทศไทย

ครับที่นี่เป็นแหล่งทำบาทด้วยมือ
มีที่เดียวในประเทศไทยและมีที่เดียวในโลก

แล้วครูช่างคะเขาบอกว่าเก่าแก่ด้วย

คุณผู้ชมคะเห็นบาทวางเรียงรายมากมายแบบนี้
แต่ละชิ้นถ้าสังเกตดีๆ

เดี๋ยวเราไปถามครูช่างกันดีกว่านะคะ
ว่าบาทเนี่ยมีกี่ชนิดกันแน่
บาทเนี่ยเหมือนจะคล้ายกันนะคะ
แต่ว่าเหมือนจะไม่คล้ายด้วยอะ

ไทยเดิมกับตะโกเนี่ยสองร้อยกว่าปี

ล่าสุดก็มีทรงหัวเสือ
ก็ประมาณห้าสิบปีถึงหกสิบปี
แล้วรูปตรงไหนที่นิยมที่สุดตอนนี้คะ
เอาปัจจุบันนี้ ทรงหัวเสือกับทรงมะนาว ปัจจุบันเลยค่ะ ทำบาทค่ะ

ขั้นตอนมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะครับ

ลูกสามเล่มบาทหรือออกบาท
ตีตะเข็บห้าลายบาทให้เป็นรูปทรง
ตีเม็ดไอเรียบเจ็ดตะไบบาท

ครูช่างบอกว่าทำบาทมีตั้งแปดขั้นตอน
เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยนะคะว่าแต่ละขั้นตอนนี้เป็นยังไงค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมกว่าจะเป็นบาทแต่ละใบไม่ง่ายเลยอะ
ขั้นตอนต่างมีถึงแปดขั้นตอน
ใครอยากรู้บ้างแต่ละขั้นตอนในการทำบาทเขาทำกันยังไง
ยากง่ายแค่ไหนไปเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยจากเหล็กเส้นตรง

พอโค้งวงรูปพระจันทร์เดี๋ยวเรามาบายเข้าวง
ให้มันเป็นวงกลมอะมันก็จะกลายเป็นขอบ

เลย ค่ะ

ริงๆ

ต้อง ก็เหมือนกับ

เดิม ค่ะ ต่อให้ครบแปดชิ้น

ค่ะ เอ็นกลาง

ชิ้นเนี่ยถูกต้องตามพระธรรมวินัย ค่ะ

ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมกับสองขั้นตอนของการทำบาตร
ส่วนขั้นตอนที่สามตามที่ครูช่างฮีรันบอกก็คือการลั่นบาท
การเล่นบาท เล่นบาทคืออะไร
ภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าการออกบาทนะคะ
เป็นการเชื่อมประสานรอยตะเข็บเพื่อให้เหล็กเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่สี่จะเป็นขั้นตอนอะไรเขาทำกันยังไง
ตามดาวและครูช่างฮีรันไปดูกันเลย
แต่แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะคุณผู้ชม
ขอติดไว้ก่อนขอเป็นตอนต่อไป
บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
วันนี้ดาวและครูช่างฮีรันลาไปก่อนสวัสดี
ที่จะมาทำบาตรเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนตีตะเข็บให้เรียบให้เนียนให้สวย อย่างนี้เลยนะครู คุณผู้ชมคะ
อกแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการ
ติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์